ท่านผู้ชมครับไปดูล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับจะรายงานสดเข้ามานะครับ
สถานการณ์การชุมนุมที่พื้นที่บริเวณธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ

คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าตำรวจและทหารนั้น
จะลายล้อมกลุ่มผู้ชุมนุมไว้ที่บริเวณถนนราชดำเนินใน

แต่นั่นไม่ได้ทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหลังของผมณขณะนี้
หวาดกลัวแต่อย่างใดครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ด้านหน้าเวทีใหญ่ซึ่งอยู่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษ
จุดที่ผมยืนอยู่นี้ยังเนืองแน่นแล้วก็หนาแน่นไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยมีกลุ่มปลาใสเนี่ยอยู่ระหว่างการปลาใสกับผู้ชุมนุมอยู่
ซึ่งตอนนี้แกนนำที่เป็นการปลาใสเนี่ยเป็นเยาวชนสองคน
แกนนำที่ทางที่ทางเจ้ากลุ่มแกนนำนั้นตั้งขึ้นมาแล้วก็ขึ้นปลาใสในวันนี้
โดยระหว่างนี้ครับคุณผู้ชมครับมีการที่จะติดตั้งลำโพง
ติดตั้งแสงสีเสียงเพื่อที่จะสาดใส่บริเวณเวทีตรงนี้
โดยเวทีนี้คุณผู้ชมครับจะเป็นเวทีใหญ่ที่จะมีการส่งเสียง
ไปตามถนนพิศนุโลกด้านข้างธรรมเนียบรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยมีการติดตั้งลำโพงขนาดใหญ่หลายลำโพงหลายพื้นที่ที่อยู่ด้านหลังผม
ขณะนี้คุณผู้ชมครับจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามที่จะมีการตั้งนั่งร้าน
ในการที่จะยกลำโพงขึ้นเพื่อที่จะส่งเสียงไปหากลุ่มผู้ชุมนุม
ที่อยู่บริเวณด้านหลังที่จะทะลุไปทางสะพานมักขวานรังสรรค์ที่อยู่
ขออภัยครับสะพานตรงถนนราชดำเนินในนะครับคุณผู้ชมครับ
เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยจะเป็นประตูสี่ธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งบริเวณจุดนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่บริเวณประตูสี่เช่นเดียวกัน
แต่ถ้าบริเวณขวามือซึ่งจะมุ่งหน้าไปสู่ลานพระบรมรูปทรงม้าเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่มีการกันพื้นที่ไว้โดยมี ทางตำรวจที่สวมใส่เสื้อเหลืองจิตอาสา
คอยยืนกันบริเวณด้านตรงนั้นไว้อย่างที่คุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานไปก่อนหน้านี้
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็นเวทีใหญ่ที่ทางกลุ่มแกนนำนั้นจัดตั้งไว้คุณผู้ชม
ด้านหลังเวทีใหญ่ขนาดนี้เนี่ยยังมีการติดตั้งเต็นท์ซึ่งเป็นเต็นต์ประสานงานของกลุ่มผู้ชุมนุม
ติดตั้งอยู่บริเวณนู่นคุณผู้ชมครับด้านหน้าของโรงเรียนราชวินิตมัธยมซึ่งเต็นท์นั้นจะเป็นเต็นท์ประสานงานและเต็นท์ของแกนนำ
น่าจะเป็นเต็นท์ของแกนนำที่จะคอยประสานงานที่จะ ติดต่อกับกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณจุดนี้และจะเป็นการปราศัยใหญ่บริเวณจุดนี้จุดเดียวที่เป็นเวทีใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ
อีกเวทีหนึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับมีการนำรถเครื่องเสียงไปที่บริเวณกระทรวงศึกษาธิการซึ่งความคืบหน้าหากตลอดทั้งคืนของคืนนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐนะครับผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลครับ
ขอบคุณครับคุณภูริพัฒน์ครับเดี๋ยวมีสถานการณ์เพิ่มเติมเข้ามาผู้สื่อข่าวของเราจะรายงานสดเข้ามานะครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมดูที่มุมจอต่อเนื่องตลอดทั้งรายการเลยนะคะ